พิษยาเสพติดเกิดขึ้นในครอบครัวอีกแล้วอะ
พลทหารนายหนึ่งคือหนีออกมาจากค่ายทหารนะ

สุดท้ายอารวาสแล้วพี่ชายถ่ายคลิปเอาไว้ได้แบบนี้เลยค่ะ
เจ้าให้มาเรียนกี่ว่าเจ้าให้มาเรียนกี่

จ่อย.
เรียนดิ ว้าย เออ มึงใส่
มาจับกัน ว่าว่ากูบ้าตัวนี้ โอ้โห ใช่ค่ะเนี่ยตีกระจกหน้าต่าง แตกทีละบานละบานแล้วก็มาตีกระจกประตูก็เสียหายกันไปคือจริงๆคลิปนี้ถูกปล่อยออกมาแล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าสงสารพ่อพ่อก็ แก่แล้วนะคะ ไปหมดเลย ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพ่อเองจะได้รับอันตรายนะคะแล้วก็สงสัยว่าเหตุการณ์ได้เกิดอะไรขึ้นสุดท้ายเนี้ยได้ตัวแล้วรู้แล้วว่าคนก่อเหตุเนี้ยคือน้องชายที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้แล้วพี่ชายเองเขาก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ให้ขณะที่น้องกำลังอารวาสกำลังทำลายข้าวของทุกกระจกประตูในเสียหายอย่างที่เห็นอุ้ยจังหวะน

แต่ว่าเตียงไม่ว่างก็ต้องรับยามากินที่บ้าน
แล้วก็กลับมาเสพยาใหม่นะคะคลุ้มคลั่งแบบนี้อีก

พี่ชายครอบครัววอนให้ไปถึงค่ายทหารที่จังหวัดปราจินบุรี
ขอให้มารับตัวกลับไปเข้าค่ายเถอะ
เพื่อจะไปอบรมหรือว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้
มารับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

แล้วจากภาพเนี่ยคือดูแล้วน่าเป็นห่วงพ่อจริง

กลัวว่าเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา แล้วไปทำร้ายอะ
จะเห็นว่าคลิปแรกเนี่ยตามคุณพ่อไป
คุณพ่อไปหลบอยู่ที่มุมบ้านเนี่ยคลิปนี้ค่ะ
ก็เหมือนทำทำมือเหมือนจะตีคุณพ่อค่ะ ค่ะ เอาเราฝากหน่วยงานนะคะ
เข้าไปดูหน่อยนะคะ อ่าถ้าบำบัดแล้วไม่มีเตียงเนี่ย
พยายามหาเตียงให้ได้เพราะว่าลักษณะของผู้ป่วยรายลักษณะแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่มีเตียงพอเขากลับมาบ้านสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบบ้าน
ก็นำพาเขาไปเสพยาเสพติดอีกเหมือนเดิม เดิมอีกคือสำคัญเลยต้องบำบัดเรื่องของยา
คือให้หยุดยาให้ได้ก่อน ค่ะ